อยู่ที่นครราชศรีมามีหลายเหตุเหลือเกินนะครับ
คราวนี้ไปที่อำเภอขามสแก่แสง
เพราะว่ามีกลุ่มโจรปีนกำแพงวัดบ้านโนนเมือง
จังหวัดนครราชศรีมางัดหน้าต่างกุฏิ

ผ้าไตรจีวรที่ญาติโยมนำมาถวายในช่วงเข้าพรรษา
เกลี้ยงไปสี่สิบชุดเลยนะครับมูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท
ตอนนี้ตำรวจเร่งหาเบาะแสล่าตัวคนร้าย
และอยากให้ใครที่มีเบาะแสใครที่รู้เบาะแส
แจ้งมาที่สพได้นะครับ
โดยพระพลาบริษฐ์พระลูกวัดบ้านโนนเมือง
ตำบลโนนเมืองอำเภอขามสแก่แสงจังหวัดนครราชศรีมา
ก็กำลังตรวจสอบทรัพย์สินภายในกุฏิสองชั้น
ครึ่งตึกครึ่งไม้ตั้งอยู่ริมกำแพงวัด

หลังจากมีแก๊งคนร้ายบุกเข้ามากลางดึก
ลักผ้าไตรจีวรภายในกุฏิหายไปจนหมด
พร้อมกับเปิดเผยนะครับว่ากุฏิหลังนี้เป็นกุฏิหลังเก่า
คือชั้นสองใช้เป็นที่เก็บของอยู่แล้ว
ก่อนเกิดเหตุนะครับในช่วงสายเนี่ย
ท่านก็ได้เดินขึ้นมาเพื่อจะนำของมาเก็บ

แต่สังเกตเห็นว่าประตูด้านหลังมันเปิดค้างไว้
ก็เลยรีบไปตรวจสอบที่ตู้เก็บผ้าไตรจีวร
พบว่าหายไปจนหมดตู้เลยนะครับ

ก็เพราะว่าหน้าต่างมีร่องรอยของการถูกงัด
เมื่อสอบถามจากผู้พักอาศัยข้างวัด

ก็บอกให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงกลางดึกวันก่อน
มีรถกระบะมาจอดบริเวณข้างวัด

เนื่องจากเป็นถนนที่รถสัญจรผ่านไปมาอยู่แล้ว

คนร้ายน่าจะเอารถกระบะมาจอดรถริมกำแพงวัด
แล้วก็ปีนข้ามกำแพงไปที่ระเบียงชั้นสอง
งัดหน้าต่างกุฏิที่เป็นห้องเก็บของ
เข้าไปขโมยผ้าไตรจีวรออกไปประมาณสี่สิบชุด
มูลค่ารวมแล้วประมาณเกือบ ห้าหมื่น บาทครับ
ไตรจีวรอย่างเดียว อย่างอื่นไม่เอา สี่สิบมาสี่สิบเนี่ยแหละ อืมเยอะไหมครับเยอะไหมประมาณ อืมของใหม่

ได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะครับ
ซึ่งตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการลงพื้นที่ตรวจสอบ
รวมถึงตรวจสอบลายนิ้วมือที่คาดว่าจะเป็นของคนร้ายด้วยนะครับ
หากใครรู้เบาะแสหรือว่าพบเห็น
ว่ามีใครนำผ้าไตรจีวรพระจำนวนมากไปขาย

สามารถแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมได้ที่
สถานีตำรวจภูทรขามสแก่แสงนะครับ
ให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้เลย ศูนย์ สี่ สี่ สาม แปด ห้า ศูนย์ หก เจ็ด ด้วยนะครับ